นี่เหตุเกิดในโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมครับที่นครนายกนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าแถวนั้นเขามีตัวตึงอยู่คนหนึ่งชื่อตี
นะแกชอบเมาเหล้าเมาเหล้าแล้วชอบไปอารวาสในโรงเรียนนะครับ
คราวนี้เนี่ยไปยิงหนังสติ๊กใส่แม่ค้าขายลอตเตอรี่แถวนั้น
ที่พยายามเข้าไปรองับเหตุนะครับโอ้โหเกือบโดนตา ตาเกือบบอดนะฮะ
แล้วมาอารวาสในโรงเรียนเนี่ยฮะเด็กตัวเล็กทั้งนั้น
เขาก็กลัวกันหมดนะครับกลัวเด็กจะไม่ปลอดภัยด้วย
ตีนะฮะในตีอายุห้าสิบปีนะครับ
นี่ฮะที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้อยู่ตรงนู้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ปลาข้าวปลาของ แต่นี่เป็นพื้นที่โรงเรียนนะครับ
โรงเรียนวัดสะพานตะมนต์อาสาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เด็กเล็กทั้งนั้นนี่อนุบาลนะฮะคุณครูของศูนย์เด็กเล็กนะครับ
บอกว่าในตีเนี่ยก่อนจะก่อเหตุตรงนี้นะ
เอาลูกแก้วเดินถือเข้ามาในโรงเรียนเอามายื่นให้เด็ก
เด็กเด็กกำลังเตะบอลกันอยู่ในสนาม เด็กเขาก็ไม่รับไม่เอา
ในตีไม่พอใจฮะเครื่องข้าวเครื่องของอารวาสใส่เด็กครับ
ครูต้องรีบเรียกเด็กเนี่ยขึ้นอาคาร
ในตีนี่ลงกับใครไม่ได้เห็นหมาในโรงเรียนสองตัวไปจับหมาทุ่มลงพื้น
โอ้โห คุณครูก็แจ้งตำรวจให้มานะฮะ
พอตำรวจมาถึงเนี่ยในตีขี่จักรยานหนีไปก่อนครับ
หลังจากตำรวจไปไม่นานในตีกลับมาอีกรอบนึงนี่เห็นไหมฮะเจอจานเจออะไรพวกนี้เครื่องทิ้งหมด
แต่รอบนี้เนี่ยตำรวจมาทันพอดีฮะ
ก็เลยตะครุบตัวไว้ได้คือก่อนที่ตำรวจจะมาจับกลุ่มตัวเนี่ยนะ
มีแม่ค้าลอตเตอรี่อยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยเขาเห็นด้วยเขาก็เลยพยายามไปเตือนในตี
ในตีเอาหนังสติ๊กยิงใส่เข้าเหนือคิ้วขวานะฮะ
ลูกแก้วที่ยิงใส่เนี่ยเข้าเหนือคิ้วขวาเกือบเข้าตาเขาฮะ
นี่สพบ้านนามาคุมตัวนี่ได้พร้อมกับขวดเหล้านะครับ
ซึ่งดื่มอยู่ตลอดเวลาแต่ที่ยึดได้วันนี้เนี่ยเหล้าขาวหนึ่งขวด
อยู่ตะกร้าหน้ารถจักรยาน เนี่ยหนังสติ๊กค่ะ
ที่ยิงใส่แม่ค้าลอตเตอรี่เขาพยายามไปเตือนว่าอย่ามาอารวาสนี่โรงเรียนนะ
ยิงหนังสติ๊กใส่เขาฮะเกือบโดนตานะครับ
เจ้าหน้าที่ให้ในตีเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะครับ
พบว่าสูงถึงเท่าไหร่รู้ไหมสองร้อยแปดสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วปั่นจักรยานรอดเหรอเนี่ยโอ้โหนี่ฮะถึงถึงว่าอารวาสน่าดูนะครับ
แล้วเคยก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อสามสิบธันวาคมปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยถือมีดไล่ฟันชาวบ้านมาแล้วด้วย นี่ เดินยัง

พอคุมตัวได้สั่งเมาบันทงบันทึกประวัติอะไรเสร็จปล่อยไป

เราลงพื้นที่อีกครั้งนะฮะได้เจอกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอก
ในตีความจริงเขาคือคนขอนแก่น
ในตีเคยทำงานที่เกาหลีนะได้เงินเก็บสะสมอะไรมาเยอะ
แล้วก็กลับมาที่เมืองไทยก็ไปได้เมียอยู่ที่ภาคใต้
แต่ไม่รู้ยังไงนะมีปัญหากับบ้านของเมียทางใต้

หลังจากนั้นก็กลายเป็นคนสติไม่สมประกอบสติแตกกินเหล้าเมาอย่างเดียวอลวงอลวาด
ญาติเคยพาไปรักษาอาการทางจิตประสาท ก็ไม่หายเพราะว่าไม่ยอมกินยา
ดื่มเหล้าตลอดนะพี่สาวซึ่งอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ย
เขาเคยจ้างชาวบ้านหลังจากที่ในตีเขาเขามาอยู่ที่นครนายกนะไม่รู้มาอยู่ยังไงเนี่ย
ก็จ้างชาวบ้านแถวนี้ให้ให้คอยดูแลซื้อข้าวซื้อน้ำอะไรให้แต่หลังในตีก็คุมไม่อยู่ฮะ
ชาวบ้านบอกเอาไม่อยู่ฮะเพราะว่าดื่มเหล้าแบบหนักทุกวันหนักขึ้นทุกวัน
พอมากินเหล้าก็ยิ่งไปกันใหญ่ พี่สาวแท้ๆก็อยู่ ใช่แกเห็นเมื่อวานแจ้งไปแล้วทีนี้ แกบอกว่าปล่อยไปเลยไม่ไม่ประกันแล้ว เพราะแกช่วยมาเยอะแล้วทุกวันนี้แกก็ช่วยอยู่นะ ครับ ครับ ครับ
แกก็ให้เนี่ยซื้อกับข้าวไว้ให้ทุกวัน
อ้าวยุ่งเลยทีนี้ชาวบ้านบอกบอกไปยังพี่สาวเขาแล้วที่ขอนแก่น
พี่สาวบอกอ๋อปล่อยไปเลยไม่ช่วยแล้วไม่ประกันแล้ว
แล้วแล้วใครจะรับผิดชอบได้บ้าง ทุกชาวบ้านเลยทีนี้
ตอนนี้ตียังอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพบ้านนานะครับที่นครนายกนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวแม่ค้าลอตเตอรี่
ที่ถูกยิงหนังสติ๊กใส่จนบาดเจ็บคิ้วแตกเนี่ย
มาสอบปากคำแล้วก็จะได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับในตีต่อไป

แล้วโทษมันก็ไม่ได้หนักมากแล้วยังไงต่อ

มันจะวนไปเหมือนเดิมไง